คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่คลองหลวงปฐุมธานีถึงขั้นที่ต้องไปแจ้งตำรวจ
บอกตำรวจช่วยมาดูให้หน่อยสิ
แก๊งนี้กลุ่มนี้เป็นพระจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
เพราะตอนเช้าออกบินทบาทตกเย็นล้อมวงกงเล่ากัน
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วสิ่งที่เจอคืออะไรเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
มีเอกสารยืนยันความเป็นพระจริงจริง ครับ

สี่คนนะคะสี่รูปนี้อยู่ในกระต๊อบ
แต่เป็นกระต๊อบแบบปลูกแบบลวกนะคะ

ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

ขวดเหล้าขาวขวดเบียร์ของมึนเมาเพียบเลย
ชาวบ้านไปร้องเรียนว่าพระสงฆ์กลุ่มนี้
สร้างความเสื่อมเสียรวมกลุ่มดื่มเหล้า

ก็เลยถ่ายคลิปส่งให้เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้ามาตรวจสอบ
ร่วมกับนักวิชาการศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนา

เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการาม

ในกระต๊อบตรงนี้มีพระเจ็ดรูป
มีเอกสารยืนยันความเป็นพระทุกรูป
แต่ทุกรูปยอมรับว่าดื่มเหล้าค่ะครับ
ปกติก็ออกบินทบาทแล้วไปเรียรายเงิน
ได้วันละสองร้อยถึงห้าร้อย
รับกับเจ้าหน้าที่แบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นนิมนต์ไปที่วัดเลย
แล้วก็จะต้องศึกเลยนี่นะคะ
ก็มีการสอบสวนมีการพูดคุยแล้วก็ศึกพระไปสี่รูปนะคะ
ส่วนอีกสามรูปยังไม่พบ
ก็เลยมีคำสั่งว่าให้กลับไปที่วัดที่เคยจำวัดอยู่
แล้วก็ออกจากพื้นที่ไปเลยเพราะว่าชาวบ้านบอกมีอยู่เจ็ดไงคะ
นี่ค่ะ ในอำเภอคลองหลวงก็สั่งให้อบตรื้อกระต๊อบเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของเอกชนรื้อไปก่อน
จะได้ไม่ต้องมีสถานที่ในการมั่วสุม
ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่แจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
ถือเป็นการยกระดับศาสนาให้ดีขึ้น
ไม่ให้มีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
บางทีมาบินทบาทตอนเช้าก็ไม่ได้กลับวัดหรอกฮะ
ก็เข้ากระต๊อบอย่างนี้เนี่ยใช่ ไปซื้อเหล้ามาดื่ม
ต้องตามไปให้เจอจะได้คาหนังคาเขา